คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้านะคะห้าธันวาคมที่ผ่านมาคือวันพ่อแห่งชาติ
แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่พ่อต้องตายแทนลูก
คือพ่อขับรถจะไปรับลูกกลับบ้านตีสามจังหวะที่ไปถึงสภาพที่เห็นคือลูกเนี่ยถูกคู่อริเอามีดไล่ฟันจนได้รับบาดเจ็บ
พ่อตัดสินใจขับรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถคู่อริของลูก
แต่เสียหลักนะคะพุ่งชนอัดเสาไฟฟ้าพ่อเสียชีวิตเลยค่ะ

เนี่ยค่ะนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะจังหวะ

พ่อก็เลยทั้งบีบแตรแล้วก็เร่งเครื่องตาม

เพราะว่าตอนนี้คือคิดอย่างเดียวเราต้องช่วยลูกให้ได้

แต่พอชนปุ๊บด้วยความมาเร็วรถพ่อเสียหลัก
ตกข้างทางแล้วฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกตี๓

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

พ่อคือนายอำนาจสายยาศรีวัยสี่สิบสามปี

เป็นข่าวแต่ว่าไม่มีกล้องหน้ารถ

นี่คือกล้องหน้ารถของพ่อค่ะ

บอกว่าลูกชายเนี่ย

แล้วก็มีพ่อที่เขาเขาก็โทรเรียกพ่อเขา โทรให้พ่อมารับ

ไม่ใช่คู่อริที่มีเรื่องจนต้องแจ้งความกัน

มันคือวินาทีสุดท้ายของพ่อค่ะ

ส่วนคนในรถอีกสามคนได้รับบาดเจ็บนะคะ

หนีไปได้นะ หนีไปได้ค่ะ

นายรัฐพลนะคะน้องอายุสิบเจ็ดปีนะ
น้องเล่าบอกว่าตามที่พี่อุ๋ยบอกนี่แหละ

คือเขาเหมือนเขาไปยืมเงินรุ่นน้อง

ก็เลยพากันไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพคลองหลวง
เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับเพื่อนสองคันสี่คน

ระหว่างทางเพื่อนคนที่ขี่มอไซค์อะ

ยกล้อเล่น ยกล้อมอเตอร์ไซค์เล่น

แก๊งคนก่อเหตุเนี่ย

แบบนี้ค่ะนั่นคือจุดเริ่มต้น
หลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มากันสามคนขี่รถมาเนี่ย

เห็นเหตุการณ์พอดีเพราะเขาโทรให้พ่อมารับไง

ก็เลยขับรถไล่ตามแล้วบีบแตรอย่างเดียวเลย
หวังจะให้หยุดแต่สุดท้ายแล้วไม่หยุดนะคะ
พ่อเลยตัดสินใจวินาทีนี้

แต่พอชนปุ๊บด้วยความที่พ่อมาเร็วรถพ่อก็เลยเสียหลัก

ชาวบ้านเล่าบอกว่าถนนเส้นนี้มืดมาก
รถก็ค่อนข้างจะใช้ความเร็วมากเหมือนกัน

คือวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยตีสามแล้ว
เสียงรถชนดังสนั่นเลย

ก็คือเห็นสภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ครับ

รถกระจายออกมาเป็นเศษเหล็กเลยอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขายังได้ยินเสียงพ่ออยู่นะ

พิธีสวดเชิญวิญญาณกลับบ้านเกิดที่บึงกาฬค่ะ ขอดวงวิญญาณ ของนายอำนาจ ศรี ไปที่ไหนโยม ของนายอำนาจ ไปที่บ้านวัด วัดคลองประสิทธิ์บ้าน
บ้านห้วยพอม ขอให้ ขอให้อนุญาตด้วย

ล่าสุดนะคะตำรวจสพคลองหลวงมีข่าวดีค่ะ
จับวัยรุ่นที่ก่อเหตุไล่ฟันแขนลูกชายของพ่อได้แล้วนะคะ

พี่อุ๋ยอายุ๑๓๑๖ปี

เด็กมาก เด็กมาก
ของกลางที่ยึดได้มีมอเตอร์ไซคันก่อเหตุ
มีดสองเล่มและเสื้อผ้าในวันก่อเหตุ
นี่ค่ะนั่งให้การกับตำรวจ

เด็กอายุสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกพกมีดขนาดนี้ค่ะ
คนที่ฟันเขาเนี่ยอายุสิบห้านะคะ
ก็รับสารภาพบอกว่าผมเองที่เป็นคนเอามีดฟันเขา
ตำรวจก็ถามว่าฟันทำไมรู้จักกันเหรอทะเลาะกันมาหรือยังไง
เขาบอกก็วันนั้นนะครับคุณตำรวจผมกำลังจะไปส่งเพื่อน
แต่ผมพกมีดไปด้วยแต่ปกติก็ไม่ค่อยพกหรอก

ฝั่งคนเจ็บผมเห็นเขายกล้อแล้วเร่งเครื่อง

เพื่อนผมก็เลยถามไปว่าเล่นเปล่าเอาเปล่า
แล้วก็ไล่ตามฟันเลยเขายังไม่ได้ตอบสักคำด้วยซ้ำ
ส่วนรถเก่งที่ขับตามมาก็ขับไล่ชนผม
เพื่อนที่นั่งอยู่ท้ายสุดร่วงลงไป
แต่เพื่อนก็กระโดดขึ้นรถแล้วจากนั้นก็ขับหนีไป
รู้ข่าวทีหลังว่ารถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้เสียชีวิตแล้วก็มีคนบาดเจ็บ

ผมต้องขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ก็คือเราเราเคยโดนดักปลาระเบิด เป็นเด็กนักเรียนช่างหรือว่ายังไงครับ เป็นพวกวัยรุ่น จริงๆถ้าไม่รู้ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะ
ถ้าบอกว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่ต้องทำ

เคยถูกดักปลาระเบิดกันเลยเหรอเนี่ย สู้รบกับใครกันเนี่ย อายุสิบห้าพี่อุ๋ย อะเรื่องนี้ทางคดีความว่ายังไงนะคะผู้กำกับ
การสพคลองหลวงบอกว่าต้องแบ่งเหตุการณ์ออกเป็นสามเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องที่ ครับ

อืม ที่ถูกส่งเฟซบุ๊กมาข่มขู่
เรื่องการยืมเงินกันสามร้อยอะนั่นคือ
เคสที่หนึ่งเพราะว่าแจ้งความไว้แล้ว

เรื่องที่สองก็คือกรณีที่โดนไล่ฟัน

คิดว่าเป็นคู่อรินี่คือเหตุที่สอง

ถูกต้องค่ะและเหตุที่สาม
ก็คือเคสที่พ่อเนี่ยขับเก๋งตามมา

พุ่งชนจนเสียหลักชนต้นไม้
เสียชีวิตทั้งหมดสามเคส

ต้องแยก อันนี้เนี่ยเป็น
ถ้าส่วนของพ่อถือเป็นส่วนของอุบัติเหตุ

ไล่ชนถูกไหมคะแต่ในเมื่อ

มีการนัดสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำนะคะ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้งค่ะ

ชนวัยสิบห้าปีที่ไปไล่ฟันลูกเขาเนี่ย

ก็ต้องโดนข้อหาเพิ่มเติมทั้งหมดค่ะ